พูดถึงภาพยนตร์คุณผู้ชมนะคะมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมานำเสนอค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อแม่สุสุนารีราชศรีมา
โคจรมาเจอแจ๊คแฟนฉันกับใบเฟิร์นพัศกรลูกลุงลง
ในหนังเรื่องเดียวกันรับรองว่าความมันความฮาเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ

เฟิร์นพัศกรเนี่ยขอ พาฉันเลยค่ะ รับบทเป็นแม่ค่ะ เป็น แม่ของพระเอก อีกทีนึง นะ คะ แล้วก็ จัด จัด เต็มนะคะ ซีนนะคะ ปนดราม่า เพียบค่ะก็ รับบท พระเอก นะครับ ในภาพยนตร์เรื่องBad Boy Band เด็กๆ ทั้งหมดนะฮะ ที่เล่นน่ะเล่นดนตรีได้หมดเล
ขณะที่แม่สุนารีราชศรีมาของเรานะคะ นานทีปีหนจะรับเล่นหนังเรื่องนี้นะคะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่าที่มาเล่นเนี่ยเพราะว่าได้อยู่กับเด็ก
แล้วเด็กที่เล่นเนี่ยเก่งทั้งหมดทั้งมวลเล่นและสบายใจค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้แม่สุก็รับบทเป็นยายเมียนค่ะยายของพระเอกตัวจิ๋วเนี่ยนะคะ
อาทิตย์ก่อนเพิ่งยกกองไปถ่ายทำฉากใหญ่ที่จังหวัดระยอง
บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะไปฟังแม่สุเขาเล่าสักเล็กน้อยค่ะ
เขาบอกว่าทำยากแต่กับเด็กกลุ่มนี้ไม่ยากเลยค่ะ
น่ารักค่ะทำให้ยายมีความสุขด้วยค่ะ
ไม่ใช่แบบทำหน้าที่แบบเป็นองค์แม่อย่างเดียว
บางทีเด็กทุกวันนี้เหมือนต้องต้องเข้าถึงเขาให้ได้
ไม่ใช่องค์แม่อย่างเดียว สัตว์เด็กเอฟเฟคสลิงต้องถอยให้ห่างเล่นกันยาก
แต่ว่าถ้ามันเล่นได้ก็คือปังเลยนะแม่นะ
จริงนะคะ เรื่องราวของหนังนะคะ ก็เป็นหนังคือน้องเนี่ยเขาแบบว่าอายุ สิบเอ็ด ใช่
แต่ว่าไปชอบพี่แบบวัยมัธยมก็เลยตั้งวงมาเพื่อไป
เอาพูดตรงไปหลอกสาวมาหลอกพี่สาวมาแบบว่ามาเข้าวงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องราวของเด็กคือนึกถึงหนังเรื่องเก่าเรื่องหนึ่ง
เรื่องแฟนฉันน่าจะเป็นฟิลเด็กมารวมตัวกันอะไรแบบนี้

รอติดตามแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ